มาดูรุ่นเก่ากันหน่อยดีกว่า
เฟรชอริสราอยู่วงการนี้มานับนิ้วไม่ได้แล้ว
แล้วคือเป็นดาราอีกคนดาราคุณภาพมากฝีมือจริง
มาแล้วทุกบทบาทคุณผู้ชมค่ะ
ได้รับบทไหนก็ตีแตกแหวกกระจุยทั้งนั้นเลย
ไม่ว่าจะเป็นละครวันทองกรงกรรมนะคะ

เรียกได้ว่าพี่เฟรชเนี่ยยืนหนึ่งกับบทบาท
แม่สู้ชีวิตตัวจริงของจริงเลย
พี่เฟรชนี่นะเล่นละครเยอะขนาดที่ว่า
ใส่แมสไปเดินตลาดหน้าไม่แต่ง

ในละครเขาก็ไม่ค่อยจะแต่งหน้าเท่าไหร่นะหลาย

แล้วพี่เฟรชบอกว่าดีใจนะที่หลายคนชื่นชอบ
เพราะว่าตอนนี้ละครแน่นจุกเลยเจ็ดเรื่องค่ะ

แต่ชีวิตจริงค่ะพี่เฟรชยังไม่มีลูกนะจ๊ะ

จะทำวงการอยู่แล้ว จะทำวงการอยู่แล้ว

ใส่แมสยังจำได้ว่าจำตาพี่ได้หนูจำตาพี่ได้

หนูดูเรื่องนี้พี่นะหนูเป็นเอฟซีพี่นะอะไรอย่างนี้
รุ่นเล็กรุ่นใหญ่เออเราก็รู้สึกเออยังมีคนดูเรา
หนูร้องไห้ตามพี่อะไรอย่างนี้มากกว่า

ชีวิตจริงเพชรที่ชีวิตจริงที่คนไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างเอ่ย
เป็นคนตลกเป็นคนธรรมดาเลยค่ะ
กินข้าวข้างทางนี่แหละก็บ้านธรรมดานี่แหละ
จะใส่แมสถอดแมสแฟนก็จำได้อยู่ดีเพราะละครพี่เขาเยอะ
เคยเห็นเหมือนกันก็เดินแบบว่าอยู่ตามถนนอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็ใส่เสื้อยืดแล้วก็กางเกงยีนเดินแบบว่าจอยอะไรอย่างเงี้ย
อย่าว่าแต่แฟนจำไม่ได้เลยดิฉันเห็นแล้วเฮ้ยใครอะ